ช่วงสิ้นปีแบบนี้ใครต้องการจะลดหย่อนภาษีได้สองเท่า

แนะนำนะพกสมุนไพรสี่ตัวนี้ไว้
แต่สี่ตัวนี้มันจะมีอะไรบ้างล่ะติดตามในเช้านี้ต้องรู้
เอาเรื่องลดหย่อนภาษีก่อนนะครับคุณผู้ชม
สามารถหักลดหย่อนภาษีได้ถึงสองเท่าครับ

เผยว่าคอรมอมีมติเห็นชอบมาตรการภาษี
เพื่อสนับสนุนให้ภาคเอกชนและภาคประชาชน
มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการจัดการศึกษา

ทั้งสถานศึกษาของรัฐโรงเรียนเอกชน
สถาบันอุดมศึกษาเอกชนตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพัน
ไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อย
นำไปหักลดหย่อนภาษีได้สองเท่าครับ
มาตรการนี้ก็เพื่อสนับสนุนให้โรงเรียน
นำไปพัฒนานักเรียนนิสิตนักศึกษาต่อไปนั่นเองครับ
และช่วงเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลปีใหม่ครับ
กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก
แนะนำเลยนะให้พกสมุนไพรสี่ชนิดติดรถติดตัวไว้
เพื่อแก้อาการยอดฮิตพวกอาการไข้ไอเจ็บคอท้องเสีย
จุกเสียดแน่นเฟ้อวิงเวียนศีรษะ
สมุนไพรสี่ชนิดชนิดแรกคุณผู้ชมฮะ
ยาฟ้าทลายโจรนั่นแหละช่วยบรรเทาอาการหวัดเจ็บคอท้องเสีย
แล้วก็ยังใช้กับคนที่ติดโควิดได้ด้วยครับ
อย่างที่สองคือยาแก้ยาแก้ไข้ผสมมะขามป้อมครับ
ช่วยบรรเทาอาการไอขับเสมหะ
คอยจิบนิดนะเมื่อมีอาการไอครับ
แล้วก็มียาหอมอินทจักรช่วยแก้จุกเสียดแน่นเฟ้ออาหารไม่ย่อย
จะช่วยให้ร่างกายสดชื่นตื่นตัวด้วยครับ

แล้วก็ยาดมสมุนไพรช่วยแก้อาการวิงเวียนศีรษะได้ครับ
นอกจากสมุนไพรที่จะพกติดตัวแล้วคุณผู้ชมฮะถ้า
ต้องต้องเดินทางไกลเนี่ยก็พักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับ
และยุคนี้ที่เราสั่งอาหารจากแอปพลิเคชันต่าง

มาดูเทรนด์ห้าเมนูขายดีประจำปีหกห้าที่กำลังจะผ่านพ้นไปครับ
ไก่ทอดกาแฟส้มตำข้าวซอยและชาเขียวแม่ของโปรดพี่น้ำแข็งเลย
เครื่องดื่มยอดนิยมอย่างกาแฟเนี่ยมียอดสั่ง สิบห้า แก้วทุกๆ หนึ่ง นาที
ทั้งปีเนี่ยคุณผู้ชมเขาสั่งกันไปเจ็ดล้านแปดแสนแก้วแล้วกาแฟนี่นะ
น้ำดื่มน้ำอัดลมน้ำตาลและก็นม
หรือมากกว่า ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน ชุดตลอดทั้งปีที่ผ่านมาครับ